ทีนี้คุณผู้ชมค่ะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเดาสิคะฉันมีคำถาม

คือเป็นคลิปที่จะให้ดูน่ารักมากเลยคุณครูเนี่ย
พอรู้ว่าบ้านของนักเรียนตัวเองโดนน้ำท่วม
ดูสิคะถอดรองเท้าคาชูเดินเข้าไปกับชุดสีคากีแบบนั้น
นี่คือแม่พิมพ์ของชาติที่มีจิตวิญญาณที่แท้ทรูนะคุณดูนะ

พอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้ว
แน่นอนว่าหลายคนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาชื่นชมนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ครูโรงเรียนไทยสามัคคีอำเภอ
วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ยอมถอดรองเท้าคาชัวร์ค่ะ
แล้วลุยข้ามน้ำไปนะคะ
ไปช่วยเหลือครอบครัวของเด็กนักเรียน
ที่ถูกน้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้านเรือน
หลังจากที่น้ำป่าไหลลงมาจากเขาเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ

ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก

บุกป่าฝ่าน้ำเข้าไปเยี่ยมเยี่ยน
แล้วก็ให้การช่วยเหลือไม่ทอดทิ้งกันในยามที่ทุกข์ยากแบบนี้นะคะ

นี่แหละคนที่มีจิตวิญญาณที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติจริง